ส่วนคลิปต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชม
เหตุเกิดจากความเชื่อและแรงศรัทธาล้วน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
นาระ

มาช่วย

ปากก่อน
มึง ดารา
อันนี้คือทำอะไรคะเหมือนมวยทะเลหรือยังไงคะ

กำลังจะไปปล่อยปลาในน้อง
ในน้ำแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ผลบุญก็เลยหนุนนำทำให้เธอนั้นลอยได้
เขาเรียกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้

แล้วแล้วยังไงคะเธอก็เกาะอยู่อย่างนั้น

จะถ่ายคลิปไปด้วยเป็นหลักฐาน

ฟาดเคราะห์หรือฟาดเหล็กไปคะอันนี้

โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาใจหายใจคว่ำ

ขอให้ขวัญเอ๋ยขวัญมา
กลับคืนสู่เย่าเข้าสู่เรือนตัวเอง
ส่วนผลบุญในครั้งนี้ก็ขอให้คุณแค้วคลาดปลอดภัย

สาธุนะคะ สาธุแล้วกันนะ

ตัวเองไปด้วยเลย เกือบจะปล่อยตัวเองไปกับสายน้ำแล้ว
ยังดียังดีมีสติมือเหนียวมาก

ระวังด้วยใช่ไปปล่อยตรงที่มันมีท่าน้ำอะไรอย่างนี้นิดนึง